คุณผู้ชมค่ะมาดูความน่ารักของบ้านพี่หนุ่มกัญชัยกันบ้างดีกว่านะคะ
กับแม่เมปันทิตานะคะแล้วก็ภรรยาเนี่ยช่วงนี้ก็แหมสวยเหลือเกินนะ
ให้กำลังใจพี่หนุ่มหน่อยช่วงนี้งานแกหนักงานแกเครียดทั้งนั้น
แล้วก็ลูกสาววัยเก้าขวบก็เป็นหนึ่งกำลังใจเหมือนกัน
น้องมายูนะฮะให้ทั้งรอยยิ้มกับคุณพ่อ
แล้วก็ให้รอยยิ้มกับคุณแม่ด้วยนะพ่อแม่จะได้มีความสุข
แม่เมย์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าด้วยความที่พี่หนุ่มช่วงนี้ทำงานเยอะ
ไม่ค่อยได้เจอลูกคุณผู้ชมน้องมายูเขาเข้าใจนะ
ไม่เคยกวนคุณพ่อเลยเวลาไปโรงเรียนหรือว่าจะไปเดินห้าง
เห็นป้ายโฆษณารูปคุณพ่อไง

ก็เอาไปพูดอวดคนอื่นเนี่ยพ่อหนูพ่อหนู
ส่วนเรื่องงานแสดงนะคะแม่เมย์บอกเลยว่า
ชวนมาแล้วชวนมายูมาเล่นละครที่ตัวเองเป็นผู้จัดเหมือนกัน
แต่ก็เจอคำถามลูกสาวสุดน่ารักเขาให้ค่ะ
คนเป็นแม่ก็ถึงกับเงิบเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่เหมือนกัน
แต่จะเป็นประโยคเด็ดอะไรนั้นไปฟังจากปากแม่เมย์กันเลยจ้า

แล้วก็เดี๋ยวคนอาจจะถามว่าทำไมเมย์ไม่เอาน้องมายูเล่น
นี่ก็ถามแล้วว่ามายูเล่นไหม
ไม่ไปแคสเด็กมายูก็ไป
ไปดูแล้วแม่ก็ถามว่าลูกอยากทำแบบเขาไหม
ไม่อะแม่อะไรทำไมอยู่ดีก็มาร้องไห้
มายูเข้าใจค่ะเพราะว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก

เขาก็จะพูดเลยว่าคุณพ่อทำงานโหนกระแส
ไม่ใช่หนชิงช้านะหนกระแสไม่ใช่หนชิงช้านะหนกระแส
เดี๋ยวนี้ไปข้างนอกก็เห็นป้ายโฆษณาก็พ่ออีกแล้วอะทำไมพ่อเยอะจังอะไรอย่างนี้
ก็เห็นแล้วเขาก็บอกพ่อพ่อบางทีแบบเขาปิดหน้ากากเดิน